คุณผู้ชมครับที่ชนบุรีนะครับผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบเกือบตายอะอืม
ที่ไหนได้กระสุนตกลงมาเฉียดหัวเขาไปนิดเดียวครับคุณผู้ชมฮะ

ในหมู่บ้านแกรนเซ็นทรัลพาร์คนะครับ
ตำบลหนองตำลึงอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ชนบุรีครับจอดอยู่หน้าบ้านตรวจสอบแล้วพบ
รอยกระสุนปืนตกใส่กระโปรงหน้ารถเป็นรอยนะฮะ
พบหัวกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่ที่พื้นดินหน้ารถหนึ่งหัว
นายพนมไทยขันแก้วอายุสี่สิบปีครับเป็นเพื่อนบ้านที่
มาตัดต้นไม้ที่ยืนอยู่ข้างรถเล่าว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ
เขากับนายอุดรบุญแลเจ้าของรถเนี่ยออกมายืนคุยกัน
ว่าจะตัดต้นไม้กิ่งไม้ตรงนี้สักหน่อยระหว่างนั้นเอง
มีเสียงดังขึ้นเหมือนกับมีเสียงอะไรมาไปโดนกิ่งไม้
คุณผู้ชมเฉียดหัวไปนิดเดียวพอเดินไปดูอุตะ
นะฮะกระสุนปืนครับมาจากไหนก็ไม่รู้ฮะ
คือคุยกันว่าจะเอากิ่งไม้ออกแต่ทีนี้สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียง
ปึ้งเลยอะโดนตรงนี้ก็ปึ๊กลงข้างผมว่าเฮ้ย
กระจกหรือเปล่าหรือโดนบ้านเหรอผมโดนรถพี่ไหมหันไปเจอโอ้โหเป็นรูเลย
ผมก็โอ้โหก็หลบแล้วก็มองว่ามีใครอยู่ตรงนี้
มันเป็นป่าได้ยินเสียงเสียงเหมือนเสียงปืนยิงไหมมันได้ยินเสียง
เหมือนกับอะไรกระแทกมาได้ยินแบบแต่ไม่ได้ยินเสียงปุ้ง
เสียงเป้งเพราะว่าพวกนี้มันจะดังแรงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ครับ ตำรวจสภ.พานทองเก็บหัวกระสุนไปตรวจสอบนะครับหาที่มาที่ไปของกระสุนปืนเพื่อหาตัวคนที่ยิงปืนขึ้นฟ้ามาดำเนินคดีนะครับ ระวังเนี่ยทำคนอื่นเขาตายโดยไม่รู้ตัวนะฮะยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ย ค่ะ